ข้าวอบธัญพืชและไก่ตรา ซี พี Balance
ขณะเดียวกันที่พี่ได้ภาพลักษณ์นักวิชาการ
สูงส่ง อยู่บนแท่นบูชามาเนี่ยครับ

ของของเพศที่สามที่สี่ที่ห้า

มีแฟนแล้วค่ะมีผัวแล้วค่ะ มีผัวแล้วค่ะ ฮะ

ใช้ชีวิตแบบว่าเป็นคนรัก

เพราะว่าเกิดมาเนี่ยไม่เคยเชื่อว่าผมอยาก
กระเทยจะมีคนมารักเราจริงๆ

ฟาดไปตม ๆอะไร ทำให้ ทำให้ คนอย่างอ้วนรีเทิร์นเชื่อในเรื่องความรัก คนนี้ พิเศษยังไงเขาเปลี่ยนแปลงคุณยังไงฮะ คือ สมัยก่อนเออสมัยก่อนสมัยนั้นไง สมัยก่อนจะ เจอคนนี้ คือความดี ความดีแล้ว
ธรรมที่ คือเขาชื่อคุณหมอยงนะคุณหมอยง อะคุณหมอยงเนี่ย คุณหมอยง

มานะคะ ยังไม่เคยให้ดิฉัน ใจควักตังค์จ่ายแม้แต่สลึงเดียว

คุณหมอยงเนี่ยซื้อทุกอย่างที่เราอยากได้ให้
ดูแลทุกอย่างแม้กระทั่งเปิดประตูรถหิ้วของ
แล้วก็ทำทุกอย่างที่ว่าสี่ปีมาเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนแปลงแม้แต่นิดเดียว
ความดีเท่านั้นนะที่ชนะพี่อ้วนรีเทิร์น
ลายเป็น อ้วนรีเทิร์นจากเป็นคนจ่ายอย่างเดียวได้ได้เป็นคนรับมั่งประทับใจ ได้
ประทับใจในความรู้สึกว่าถ้าถามว่าอยากได้อะไรของเขาไหม
เราก็มีเราก็ไม่อยากได้แต่ว่า ไอ้ความที่เราเป็นผู้หญิงใช่ไหมเป็นเมียใช่ไหม ฮะ ฮะ
ให้แหวนให้อะไรต่ออะไรเราก็มีความรู้สึกว่าไม่ใช่อยากได้
แต่ว่ามันมีค่าทางใจ มัน มีคุณค่าทางจิตใจเรา ฮะ
ซึ่งชีวิตที่เราไม่เคยได้ไงพอมา เออมันเป็นชีวิตใหม่ อ่า
หลังจากให้มาโดยตลอดตอนนี้อ้วนกลายเป็นผู้รับละ แล้ว
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยคือด้วยชีวิตเนี่ยในวัยห้าสิบกว่า
กำลังจะตายเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้แล้วก็ไม่เคยเชื่อว่าชีวิตตัวเองเนี่ย
จะมีความสุข ในแบบคน รักจะเจอ แล้วพอมันมาเจอเสร็จ จะเจอรักแท้ ฮะ
มันก็เลยมีความสุขมากทุกวันนี้
แล้วมันเป็นความสุขที่ เหนือกว่า อะไรบนโลกเลย
ลองมาดูทางด้าน สามสิบสอง ปีกันบ้างอาจารย์ครับ
ขออนุญาตฟังเรื่องชีวิตรักของอาจารย์หน่อยฮะ
เมื่อ สามสิบสอง ปีที่แล้วจุดเริ่มต้นมันเริ่มยังไงฮะ
ก็เจอเขาหน้าตาดีก็สนใจแล้วก็ เสร็จแล้วก็ชวนเขามาทำงานด้วย ฮะ ช่วงนั้น
ก็คือในวันที่อาจารย์ก็ยังงานในวงการบันเทิงยังพีคๆเลย

แกล้งทำเงินตกแสนหนึ่งอย่างเงี้ย เฮ้ย

เรามีรสนิยมที่คล้ายคลึงกันชอบ หนังชอบละครเหมือนกันครับครับ
ตอนพี่ทำละครพี่เขียนบทเสร็จพี่ก็ให้เขาตรวจ ครับ
แล้วเขาก็จะปรับจะนู่นจะนี่ต่างๆนานา
ตลอด สามสิบสอง ปีที่ผ่านมาอะไรมันทำให้ทั้งสองคน
จากหนึ่งปีกลายเป็นสองปีสองปีกลายเป็นห้าปีห้าปีกลายเป็นสิบปีกลายเป็นยี่สิบปีกลายเป็นสามสิบปีครับอะไรครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าเราเรียนรู้ใจซึ่งกันและกัน แล้วเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน นะ ครับ
เราเติมเสน่หาทุกวัน นะคะเช่น เวลาอยู่ข้างนอก คนหนึ่งอยู่ข้างในบ้านคนหนึ่งเราจะโทรหากันเสมอ ครับ
ทำอะไรอยู่กินอะไรแล้วยัง อะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ
ถ้าเราจะกลับเราก็จะโทรบอกว่าตอนนี้ออกจากที่นั่นแล้วนะกำลังจะกลับแล้วนะครับ
บางทีเราก็เล่นกันนะแบบชนิดพอเราโทรว่าถึงนั้นถึงนี่เขาก็จะบอกว่านับได้ยัง
อย่างนี้แล้วกันครับอาจารย์ ใน สามสิบสอง ปีเนี่ยผมไม่เชื่อหรอกครับว่ามันจะสุขทุกโมงยาม
มัน จะต้อง มีมี มันจะต้องมีปากเสียงมี ทะเลาะกันบ้าง มันก็ต้องมีขัดแย้งกันบ้างใช่

ผมกำลังจะถามเลยฮะผมไม่สนใจหรอกครับว่าอาจารย์ทะเลาะกันเรื่องอะไรแต่มันมีวิธีการประคับประคองยังไง

ในทางกลับกันถ้าอาจารย์ร้อนเขาเขา
พี่ไม่ร้อน คนอยู่กับพี่จะสบายเพราะพี่ไม่เคยร้อน พี่ไม่เคยดุ ฮะ
ค่อนข้างแปลกใจนะอาจารย์ดูดูออกจะเป็น คน ดุดุ ด้วยซ้ำเหมือนคนร้อนใช่ไหม
แต่ต้องถามอ้วนอยู่ใกล้ๆก็เคยเห็นพี่โมโหใครไหม?

ถ้าเกิดว่าโมโหสุดก็คือจะแบบว่าจะแนะนำแล้วก็ให้ข้อคิดเห็นว่าเออแบบนี้มันไม่ดี

ใคร นะ ไปถามลูกน้องพี่ได้ ไม่เคย ว่า
นะเน็กดิฉันเคยพูดคำ เวลาเวลาโมโหอะไรแล้วพูดคำหยาบๆออกไป ครับ
แกบอกอุ้ยไม่ได้ไม่ได้อย่าพูดคำนี้นะ ฮะ

ส่วนอ้วนรีเทิร์นนั้นก็อาละวาดเหวี่ยงวินเป็นปกติ
อ้วนรีเทิร์นไม่เคยอารมณ์ดีค่ะ

จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นระเบียบในชีวิต
เพราะว่า เพราะว่าชีวิตเราเนี่ยเป็นชีวิตที่บอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่ติดลบมาไง ฮะ ฮะ
อะไรที่ไม่เป็นระเบียบเนี่ยเราจะโมโห
แล้วเราจะมีความรู้สึกว่า ทำแบบนี้มันไม่ใช่ทำแบบนี้มันไม่ใช่ ฮะ ฮะ
แล้วก็พอมันไม่ใช่เสร็จปุ๊บถ้าเรารักใครเราจะเฮ้ยมันไม่ได้นะแบบนี้
อย่าทำแบบนี้นะมันมันมันชีวิตโตขึ้นมาจะไม่เจริญรุ่งเรือง
แล้วตอนนี้อากับกิริยาของเราหน้าตาอะไรพวกเนี้ย
มันก็เลยเหมือนคนเหวี่ยงวีนอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าถ้าคนอยู่ใกล้ตัวจะรู้เลยว่า อีนี่รัก

แต่ของพี่เนี่ยคนจะนึกว่าพี่ดุเหวี่ยงวีนเพราะภาพในทีวีวาที
คือตรงนั้นเนี่ยมันเป็นบทบาทใช่ไหมคะ ฮะ
เพราะหัวข้อเขาตั้งมาเนี่ยตั้งมาเพื่อให้เราเนี่ยตำหนิคนที่ทำไม่ดี ฮะ
ตั้งมาเพื่อให้เราได้สอนสังคม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราพูดในทีวีมันก็คือการแสดง
เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะต้องการแสดงว่าเราไม่พอใจสิ่งนี้
เราจะต้องพูดแรงๆกับเรื่องนี้
แล้วเรามีความรู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยคนบางคนถ้าไม่แรงเนี่ยมันไม่มีวันที่จะเป็นคนดีได้ ครับ

แล้วคนติดภาพนั้นน่ะ จนกระทั่งคิดว่าดุอืม
อย่างเช่นพี่ทำละครชวนใครมาเล่น
คนที่มาเล่นถามเวลาแกกำกับแกดุไหม ฮะ
บางคนมาเรียนหนังสือกับพี่เขาเล่าให้ฟังบอกว่า
พ่อแม่เขาบอกว่า อย่าไปทำอะไรผิดจนนะ

เพราะว่าในวันในในยุคโต้วาทีโด่งดังเนี่ย
จะพูดอะไรเรื่องศีลธรรมเรื่องความผิดความถูก

มันก็เลยทำให้อาจารย์ดูเป็นคนเนียบๆดุๆ
ใช่ แต่ว่าเรื่องราวเดียวกันกับในทีวีเนี่ย
พี่ก็ทำนะแต่ไม่ทำเหมือนกับลีลาในทีวี

ฮะ มันจะต่างกันกันในทีวี

เป็นปีที่เราเนี่ยต้องต้องบอกว่า
เจริญก้าวหน้าในด้านวัฒนธรรมถึงขีดสุด
เรายอมรับกันแล้วว่าเพศมีมากกว่าชายและหญิง
ผมถามแบบนี้ฮะว่าคุณสองคนมอง มองบรรดา
วงการกระเทยไม่ใช่แค่วงการบันเทิงนะฮะ
พี่มีความเป็นห่วง คนครับ
ที่ไม่เข้าใจ ว่าการที่ตัวเองเป็นกระเทยเนี่ยไม่จำเป็นต้องดัดจริตดีดดิ้น ครับ
ไม่จำเป็นต้องวิดไว้กับตัววูนะคะ เพราะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะทำให้คนเขารังเกียจ ครับ
แล้วมันจะทำให้คนเขาหมั่นไส้ การยอมรับจะลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นมันก็เป็นเพียงแค่รสนิยมทางเพศ ครับ ครับ ครับ
แต่เรื่องของนิสัยใจคอกริยามารยาทเรายังคงสามารถที่จะเป็นคนเรียบร้อยได้
ครับ เรายังสามารถเป็นคนดีในสายตาของคนอื่นได้ ครับ
คือด้วยสังคมของ ของในในในเมืองใหญ่หรือว่าความเจริญก้าวหน้าที่มันถาโถมเข้ามาสู่ประเทศไทยมากมายเนี่ย
มันก็เกิดความชิงดีชิงเด่น มากขึ้นด้วยด้วยภาวะปากท้องอะไรต่างๆ
แล้วตอนนี้ไอ้ความรักเนี่ยความรักตัวเองมันจะเพิ่มมากขึ้น
เพราะฉะนั้นกระเทยสมัยโบราณกับกระเทยสมัยใหม่มันจะไม่เหมือนกัน
กระเทยสมัยโบราณเนี่ยอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เขาจะเฮฮาปาร์ตี้กันน่ารักทำกับข้าวมากินกันอะไรมากินกัน
แต่ปัจจุบันมันไม่มีเพราะว่ามันแย่งกันเยอะ
กระเทยโบราณกับกระเทยสมัยใหม่นี่จิตใจไม่เหมือนกันนะ
กระเทยโบราณเนี่ยก็ยังรักนวลสงวนตัวยังยังยังมีสัมมาคารวะกับคุณอ่ารุ่นใหญ่
แต่ปัจจุบันเนี่ยกระเทยเนี่ยสัมมาคารวะมันลดน้อยลง
เรื่องเพศต่างๆแล้วก็การฉีดฮอร์โมนต่างๆ ซึ่งมันเป็นฮอร์โมนที่ผิดเพศจริงๆ กับโครงสร้างของตัวเราไง ครับ
ครับอืม มันก็ทำให้เกิดการเจ็บป่วยได้ง่าย สภาวะไม่แข็งแรงเจ็บป่วยอ่อนแอ
แล้ว ก็ คือ กินนี่ฉีดนู่นพอกนี่ผ่านนั่นเดี๋ยวมันจะไม่แข็งแรงเอามันไม่แข็งแรง
คือมันเป็นค่านิยมว่าฉันต้องขาวฉันต้องผอมฉันต้องสวยฉันต้องมีนมฉันต้องสะโพกใหญ่ มันก็เลย ฮะ
มันก็เลยเป็นการที่ อ่าหลายๆคนคิดผิดกระเทยสมัยเนี้ย
เห็นไหมว่ากระเทยสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้สวยอะไร มากมาย นะคะ คือถ้าเกิดหน้าตาดีมันก็หน้าตาดีโดยธรรมชาติใช่ ครับครับ
ส่วนรูปร่างก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ นะครับ ผิวพรรณก็โดยธรรมชาติ ครับ
ครับ เอ่อก็เลยดูเหมือนว่าเออกระเทยแก่ๆนี่ไม่สวยกัน
แต่จริงถ้ากระเทยแก่ได้ทำอะไรเหมือนกระเทยสมัยนี้นะ

อาจารย์จะแยกได้ยังไงครับว่ามันเกิดอคติจริงๆหรืออาจารย์คิดว่าเขาอาจจะอคติ

ยังจะเหลือเป้าหมายยังจะเหลือความตั้งใจอะไรไหม